เป็นเรื่องราวที่น่าประหลาดใจมากเลยคุณผู้ชม
ก็คือว่าฝนตกลงมาเนี่ยนะแต่พระรูปนี้สามารถไล่ฝนไปตกที่อื่นได้ค่ะ
ท่านยืนอยู่บริเวณริมน้ำเหมือนสวดมนต์ถือตลปัดบนอะไรสักอย่าง

ดูค่ะแล้วฝนยังไงฝนมันก็ไม่มาตกอยู่ตรงนี้ค่ะ
มันก็ไปตกอยู่ที่อื่นนู้นมองไปคุณผู้ชมจะเห็นกลุ่มเมฆฝนที่มันตกอยู่ไกลอะค่ะ
แบบนี้เคยเห็นแต่ในหนังเรื่องไซอิ๋วนะ

พิเศษไงที่เป่าปัดเป่าจนแบบก้อนเมฆหายไป

ใช่ไหมคะคุณค่ะแต่ว่านี่คือเรื่องจริง
ที่คุณกมลทิพย์สองเจ็ดเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็ลงในติ๊กต๊อกนะคุณ
แต่ก็ต้องบอกแหละว่าแล้วแต่ศรัทธานะ
แล้วก็มีแฮชแท็กข้อความด้วยพระอนุชาอาจจะเป็นชื่อของท่านนะคะ
แล้วก็มีแฮสแท็กไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่เชื่อไปลองด้วยนะ
ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่ามันก็คงเป็นเรื่องของความเชื่อจริง
โปรดใช้วิจารณญาณแล้วกันนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรคะเรื่องแบบนี้บางทีมันก็พิสูจน์กันไม่ได้นะคะ
มันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสนะคะในการที่จะเห็นอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ

เขามีแบบพระเครื่องมีเครื่องรังของขังอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะคุณ
งั้นก็สาธุชนที่มีความเชื่อเรื่องนี้หรือว่าอยากจะได้ความเป็นสิริมงคล
มีโอกาสลองแวะเวียนกันไปไหมจะได้ไปพิสูจน์กับตัวเองไง
ก็จะได้รู้กันแต่ที่แน่นะถ้าฝนตกอะอยู่ในร่ม จบเลย

ใช่ผมพูดตรงนะใครไล่ผมก็ไม่ไปเพราะผมหน้าด้านครับ